ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอลังศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
หนุ่มใหญ่อายุสี่สิบห้าปีค่ะไปมีความสัมพันธ์กับเด็กสาวอายุสิบสี่ปี
พอครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยเขาจับได้เขาก็เรียกค่าทำขวัญไปห้าหมื่นบาทนะคะ
หนุ่มใหญ่อายุสี่สิบห้าปีไม่มี
ก็เลยตัดสินใจพาน้องสิบสี่หนีไปตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ไม่มีหนีไม่จ่าย
ไม่จ่ายไม่มีหนีแล้วก็จ่ายไปเนี่ยนะคะ

ตอนนี้นะคะญาติแล้วก็ครอบครัวของทางฝั่งน้องอายุสิบสี่ปี
เขาไปแจ้งความออกหมายจับไปเรียบร้อย
สรุปหนุ่มใหญ่กลัวค่ะ
ส่งน้องสิบสี่กลับบ้านเรียบร้อยนะคะแต่ตัวเองไม่มาส่งนะ
ส่งน้องขึ้นรถกลับจากกรุงเทพไปบ้านที่อุทัยธานีเนี่ยนะคะ
กรณีนี้เล่าย้อนหลังก่อนนิดนึงนะคะ
สำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามคดีนี้นะคะ
ก็เกิดจากยายเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสพลานศักดิ์กรณีที่นายมาโนธ
จงกะสิริอายุสี่สิบห้าปีอาศัยอยู่ในระแวกบ้านเดียวกัน
พาหลานสาวของคุณยายอายุสิบสี่ปีหลบหนีหายไปธันวาคมปีที่แล้ว
โดยก่อนหายตัวไปทั้งสองคนแอบมีความสัมพันธ์กัน
แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยจับได้ก็คือครอบครัวฝ่ายหญิงจับได้
มีการเจรจากันต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านนะคะ
โดยฝ่ายของเด็กหญิงเรียกเงินทำขวัญไป ห้าหมื่น บาท
แต่นายมาโนธบอกไม่มีเงินช่วงตกลงก็เลยตกลงกันไม่ได้
แล้วก็เลยตัดสินใจพาน้องสิบสี่หนีไปเนี่ยนะคะ หลัง
หลังจากรับแจ้งตำรวจชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวชายคนดังกล่าวแล้ว
ทราบว่าพาเด็กหญิงไปอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
โดยตำรวจได้ออกหมายจับในเวลาต่อมา
ก็คือข้อหาพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้หลังจากที่สารอนุมัติหมายจับ

ทำให้นายมาโนธซึ่งตกเป็นผู้ต้องหา

นี่นะคะชมหน้าของนายมาโนธนี่นะคะใคร
เห็นก็แจ้งตำรวจได้นะคะก็เลยส่งเด็กอายุสิบสี่ปี
ขึ้นรถแท็กซี่จากที่พักในกรุงเทพมหานครไปขึ้นรถต่อที่สถานีขนส่งหมอชิดสอง
พอถึงหมอชิดสองขึ้นรถตู้จากกรุงเทพกลับมาที่อุทัยธานีกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวนะคะ
ตอนนี้เด็กหญิงเอเป็นนามสมมุตินะคะอายุสิบสี่ปีกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
ส่วนตัวนายมาโนธกลัวความผิดยังอยู่ระหว่างการหลบหนีอยู่นะคะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามตัวนายมาโนธมาดำเนินคดีอย่างเร่งด่วน
ขณะที่คุณยายค่ะซึ่งเป็นคนที่เข้ามาแจ้งความเนี่ยนะคะ
เปิดเผยว่าดีใจมากที่หลานกลับมาอย่างปลอดภัย
ส่วนการฟ้องร้องจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เราก็ได้เปิดเผยภาพให้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะสำหรับหน้าของนายมาโนชค่ะ